มาต่อกันที่เรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นจากโรงงาน
โรงงานยางนะคะบางจุดก็อาจจะมีกระบวนการที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่

ใช่ค่ะไปรบกวนประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะได้มีการสั่งการให้โรงงานยางพาราสองแห่งเนี่ย
ลดสต๊อกยางหน่อยแล้วก็ห้ามขนเข้าไปในพื้นที่เพิ่มเติม
ประเด็นนี้เปิดขึ้นมาเพราะว่า ประชาชนร้องเรียนมายังรถปลดทุกข์ด้วย
บอกว่าโอ้โหเด็กนักเรียนคุณครูโรงเรียนต่างชุมชนโดยรอบเนี่ย
ป่วยหนักกันหมดแล้วเพราะกลิ่นยางพารา
เราก็ได้พูดคุยกับผู้ว่าผู้ว่าอุดรบอกตอนนี้เข้มทำจริง
จริงจังแล้วในการแก้ปัญหานะฮะ ค่ะ ภาพที่เห็นนี่เป็นบริเวณลานตากยางพาราภายในโรงงานบริษัทวงบัณฑิตจำกัดนะคะ
อยู่ที่บ้านจำปาตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี
ก็ได้เร่งรัดขนยางออกจากโรงงานไปยังปลายทางก็คือที่ใต้ที่สุราธานี
ขณะเดียวกันนะคะรถโมบายตรวจคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษก็ได้ปักหลักตรวจเก็บตัวอย่าง
กลิ่นเหม็นของโรงงานยางแท่งจากโรงงานยางแท่งก็คือบริษัทศรีตรัง
แอร์โกร อินดัสทรีจำกัดมหาชนและบริษัทวงบัณฑิตจำกัด โดยโรงงานยังคงเดินเครื่องนะคะ
และชาวบ้านก็ยังคงได้รับกลิ่นเหม็นในระดับปานกลางถึงรุนแรง
เรื่องนี้ค่ะนายชายาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมร่วมกัน
แล้วก็พิจารณาออกคำสั่งให้โรงงานทั้งสองโรงงานนี้แก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นนะคะ
สำหรับรถโมบายตรวจคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษตอนนี้กำลังดำเนินการนะคะ
ซึ่งจะใช้เวลาในการตรวจสอบได้เจ็ดวันด้วยกัน
ส่วนกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะก็จะส่งทีมศูนย์เฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ
เดินทางตรวจสอบในวันจันทร์ที่จะถึงนี้

เร่งปรับปรุงคุณภาพภายในโรงงานอย่างเร่งด่วน
รวมทั้งห้ามนำยางก้อนถ้วยเข้าโรงงาน
ก่อนจะได้รับการตรวจรับรองมาตรฐาน
แล้วก็ให้นำยางที่มีอยู่ออกจากโรงงานตามจำนวนที่กำหนด
บริษัทศรีตรังแอร์โกรอินดัสทรีจำนวน ห้าพัน ตันนะคะ
ส่วนโรงงานยางแท่งบริษัทวงบัณฑิตจำกัด จำนวน แปดพัน ตันค่ะ ครับ

กองยางที่เยอะแบบนี้มันทำให้น้ำจากกองยางมันไหลออกมา

แล้วเขาบอกว่าทางบริษัทให้ความร่วมมืออย่างดี
ต้องรอผลการตรวจและผลการแก้ไขหน่อยนะครับ